ส่งกำลังใจนิดนึงให้เต้ายองแห่งระเบียบวาธศิลป์ค่ะ

เพราะว่าเต้ายองเนี่ยมีอาการอ่อนเพลียอย่างแรงค่ะ
ต้องหามส่งโรงพยาบาลด่วนเลย

โทรศัพท์ไปสอบถามพ่อบุญธรรม

ระหว่างที่มาโชว์ในกรุงเทพนี่แหละ

เต้ายองเนี่ยก็มีอาการหน้ามืด
เอสเนี่ยเลยรีบขับรถมาส่งที่โรงพยาบาลปิยเวททันทีเลย
สรุปเลยเต้ายองเนี่ยพักผ่อนน้อย

รวมไปถึงเอวแล้วก็หลังมันอักเสบด้วย
เพราะว่าอะไรเต้นแรงไปหน่อย

ช่วงอยู่โรงพยาบาลเต้ายองเนี่ยก็ออกอาการเซ็งอยู่เหมือนกัน
ว่าแม่แม่จ๋าไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะล่าสุดค่ะเต้ายองอาการดีขึ้นแล้ว
กลับมาโชว์ขึ้นโชว์อีกครั้งหนึ่งนะคะแหมนะพักยังไม่ทันหายเหนื่อยเลย
ก็กลับขึ้นมาโชคแล้วนะและด้วยความเชื่อของชาวอีสานค่ะพ่อเอ
พร้อมภรรยานะเลยทำพิธีนะคะพิธีผูกแขนเอิ้นขวัญให้กับเต้ายองค่ะ
บอกพ่อแก่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคณะหมอลำนี่แหละ
ให้มาปกป้องรักษาเต้ายองค่ะ
โดยวันนี้ค่ะมีแม่แฟนคลับมาผูกข้อไม้ข้อมือกันใหญ่เลย
รวมไปถึงคล้องมาลัยน้ำใจด้วยนะคะ
รวมแล้วคืนนั้นเนี่ยน้ำใจของแม่เนี่ย
เท่าไหร่คะ แสนกว่าบาทค่ะไปร่วมแสนเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องนี้มันซึ้งใจจนเต้ายองเนี่ยต้องขอโพสต์ขอบคุณทุกคนเลย
พร้อมกับบอกด้วยว่าต่อจากนี้จะรักษาตัวให้ดีที่สุดครับ
โดยคุณหมอนะคะได้สั่งพักใช้เอวไปนิดนึง
เอาไว้ก่อนลูกพักก่อนไม่เป็นไรคุณผู้ชมค่ะ
จากปกติค่ะเคยเต้นสามชั่วโมง
ตอนนี้หมอขอนะชั่วโมงเดียวพอแล้วเต็มที่ ค่ะ
ยองค่ะฝากบอกด้วยว่าคืนนี้นะคะวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าเนี่ย
ใครอยากไปให้กำลังใจค่ะก็ไปเจอกันได้ที่
อำเภอธวัฒน์บุรีนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้า

กับคณะระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะ